แต่ส่วนเรื่องนี้อยากให้ตามให้ทันจริงค่ะเรื่องของคุณคิมเบอร์รี่
วันก่อนเมื่อวานมีข่าวเรื่องของคุณแอนก็ทำให้หลายคนนึกถึงคุณคิมเบอร์รี่
กระเป๋าโดนขโมยไปเหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้วได้คืนหรือเปล่า
นะคะวันนี้คุณคิมเบอร์รี่ไปพบตำรวจสอนอทองหล่อค่ะ แหม
ตอนช่วงนี้หัวบันไดไม่แห้งเลย นะคะไปตามว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบอกว่า ครับ
ก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าผู้ต้องสงสัยเป็นคนเดียวกันกับกรณีของคุณแอนหรือเปล่า

คือเขาก็ยังตอบไม่ได้ ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
เมื่อวานคุณแอนก็ตอบเรื่องนี้ไม่ได้ คือ ของคุณแอนเนี่ย ครับ
ทรัพย์สินไปสิบเก้าล้านบาทนะคะ
เพราะเขาถ้าคนจำได้คือเขาก็เจอเรื่องนี้มาเหมือนกัน
กระเป๋าแบรนด์เนมหายไปไร้ร่องรอยสี่ใบของเขาโดนไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะคะ
วันนี้ก็เลยไปสอนอทองหล่อไปถามความคืบหน้าคดี
คิมเบอร์รี่บอกว่าตำรวจยังสืบสวนให้อยู่

เพราะว่าเขาไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะนำไปสู่คนร้าย
แล้วก็มันไม่มีหลักฐานชี้ชัดด้วย
ว่าผู้ต้องสงสัยจะเกี่ยวข้องกันกับคดีของแอนหรือเปล่า
เพราะว่าคดีของเธอหาพยาหลักฐานยาก
เพราะว่ากว่าเขาจะรู้ตัวว่า ของ หายมันก็ผ่านมา สามสี่ เดือน แล้วอะค่ะ ยังไม่มี พยาน หลักฐาน อะไร ที่ ชัดเจน

คือเขารู้ตัวว่าของหายช่วงปลายธันวาคม

ซึ่งผู้ต้องหาในคดีของแอนก็สนิทกับคิม
ผู้ที่รู้รหัสคอนโดก็มีกันอยู่ห้าคน
และผู้ต้องหาในคดีของแอนก็คือหนึ่งในห้า
สนิทกันถึงขั้นใช้ให้ไหว้วาน
ให้เข้าไปเอาของให้อยู่บ่อยด้วย

ในเคสของคิมอะค่ะตอนนั้นน่ะ
ยังไม่มีกล้องวงจรปิดเยอะขนาดนี้ ค่ะ

อาจจะรู้ตัวช้ากว่าพี่แอนเยอะ
กว่าจะรู้ตัวก็ผ่านมาแล้วแบบ สามสี่เดือนอะไรอย่างนี้
ซึ่งกล้องวงจรปิดก็ลบไปแล้ว

เอ่อผู้ต้องสงสัยรายนี้เคยเราเคยให้เขาใช้ห้องพักด้วย

ก็หวานให้แบบว่าเอาของที่คอนโดอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเจอเคสพี่แอนคือช็อกเลย

อะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมคล้ายๆกันแล้วเขาก็สนิทกับคิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อก็อย่างที่บอกว่าพูดไม่ได้ค่ะ

เพราะว่าหลักฐานในกล้องเนี่ยมันลบไปแล้ว
เพราะว่ากว่าจะรู้ช้าค่ะนะคะ
คุณคิมบอกว่าที่ก็ทำใจไว้แล้วนะ

ก็พยายามไปดูโรงรับจำนำที่เดียวกัน
กับที่เจอของกลางในคดีของคุณแอน
แต่โรงรับจำนำเนี่ยเขาไม่ได้รับจำนำกระเป๋าแบรนด์เนม
ก็เลยบอกว่ายากที่จะติดตามกระเป๋าทั้งสี่ใบคืนมาได้
เขาไม่มีรหัสอะไรเหมือนกับทรัพย์สินอื่นด้วย
ถ้าจับได้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็คิดว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับสิ่งนั้นนะคะ
เนี่ยสี่ใบของเขาที่โดนขโมยไป ล้านกว่าบาทล้านเจ็ดอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ครับ